ที่ชุมชนตลาดใหม่ย่านดอนเมือง
ก็วอดเสียหายไปห้าสิบหลังคาเรือนเนี่ยนะครับ
โอ้โหเพลิงโหมกระหน่ำเลย
แล้วก็เกิดขึ้นสักประมาณสามทุ่มกว่านะครับ
เจ้าหน้าที่ต้องใช้ระดมน้ำ
ระดมรถฉีดน้ำสกัดเพลิงหนึ่งชั่วโมง
ถึงจะสามารถสกัดเพลิงไว้ได้นะฮะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นเวลาประมาณสามทุ่มครึ่งนะครับ
ศูนย์วิทยุพระรามพระรามหนึ่งเก้า
รับแจ้งจากสถานีดับเพลิงและก็กู้ภัยดอนเมือง
เกิดเหตุเพลิงไหม้บ้านเรือนประชาชน
บริเวณตลาดใหม่ดอนเมืองใกล้กับโรงเรียนดอนเมือง

ซอยเชิดวุฒากาศเจ็ดแขวงดอนเมืองเขตดอนเมืองนะฮะ
เมื่อวานนี้โอ้โหรถหวอรถดับเพลิงเนี่ย
เพื่อจะไปที่ชุมชนแห่งนี้ไประงับเหตุให้ได้
เพราะชุมชนเหล่านี้ก็มีบ้านเรือนประชาชน
ปลูกติดติดกันหลายหลังนะฮะ
ดังกล่าวมีลักษณะของบ้านเรือน
ที่เป็นบ้านเดี่ยวครึ่งปูนครึ่งไม้
ปลูกติดกันหลายหลังบนเนื้อที่ประมาณสองไร่
ถูกเพลิงไหม้เสียหายไปกว่า ห้าสิบ หลังคาเรือน
เจ้าหน้าที่บรรเทาสารภัยและเจ้าหน้าที่มูลที่

ใช้เวลาในการสกัดเพลิงนานกว่า๑ชั่วโมง
จึงสามารถที่จะควบคุมเพลิงไว้ได้นะครับ

บอกว่าตกใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมาก
แล้วก็ไม่สามารถที่จะนำทรัพย์สินติดตัว

มีเพียงแค่เสื้อผ้าที่ใส่ติดตัว

ยังไม่ทราบแน่ชัดว่าเกิดจากอะไร
ทราบเพียงว่ามีการตะโกน

หลบหนีออกมาจากที่พักอาศัยนะครับ
ส่วนทรัพย์สินอื่นก็ถูกเพลิงไหม้ไป

เจ้าของบ้านหลังหนึ่งเล่าให้ฟังนะครับ
ขณะที่ผู้ช่วยผู้มนวยการเขตดอนเมืองนะครับ
นายวรพฤษนิ่มสุวรรณก็เปิดเผย

หรือว่าประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบถึงสองร้อย คนนะครับ

กับโรงเรียนดอนเมืองจตุรจินดา
เพื่อให้ประชาชนได้เข้าไปใช้

ก็เมื่อคืนนี้ก็ไปใช้สถานที่นี้
ในการที่จะหลบฝนนะฮะ

เพราะว่าเมื่อคืนพอเพลิงไหม้

จะมีการเรียกประชุมร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
เพื่อทำการช่วยเหลือชาวบ้านที่ได้รับผลกระทบต่อไปนะครับ
แล้วก็ยืนยันว่าเหตุการณ์เพลิงไหม้ครั้งนี้

เพราะในพื้นที่ไม่ได้มีประเด็นเรื่องของความขัดแย้ง
แล้วก็ไม่มีโครงการก่อสร้างที่อาจจะเป็นชนวน

เชื่อว่าน่าจะเกิดจากไฟฟ้ารัดวงจร

ตำรวจแล้วก็พิสูจน์หลักฐานแล้วก็เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง

โดยเฉพาะการตรวจสอบบ้านต้นเพลิงนะครับ